เรื่องของการลงไปซ่อมอะไรหรือว่าลงไปในพื้นที่คับแคบ
เกิดเหตุมานักต่อนักแล้วเช่นลงไปในท่อบ้าง
บ่อน้ำบ้างอย่างเหตุการณ์นี้เป็นชายชาวอ่างทองครับ
ไปด้วยแล้วเมียเขาเห็นว่าเอ้าทำไมจู่ๆสามีบ่นว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เมียรีบขึ้นมาโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเลยครับทีมกู้ภัยมูลนิธิ โอ้
กระตันยูจุดแสวงหาเนี่ยไปช่วยเหลือนายทวินอายุหกสิบสองปี

อยู่บริเวณก้นบ่อน้ำบาดานลึกกว่าสิบเมตรนะคุณผู้ชม
เหตุเกิดกลางทุ่งนาบ้านหนองเสือตำบลศรีบัวทอง

กู้ภัยเนี่ยก็ต้องไต่บันไดไม้ไผ่ลงไปในบ่อ
แล้วก็เอาเชือกผูกพยุงตัวลุงทวิน
แล้วก็ช่วยกันดึงดึงขึ้นมา

แต่ร่างกายลุงทวินอ่อนเพลียมากครับ
ไม่มีแรงก็รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลแสวงหานี่ขึ้นมาได้แล้ว

แพทย์ก็ให้พักรักษาตัวดูอาการหนึ่งคืน
เมียของลุงทวินชื่อพี่สุนีเล่าให้ฟัง

สามีเธอลงไปเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มน้ำที่ก้นบ่อ

แต่เธออยู่เพียงกลางบ่อครับ
ก็เหมือนจะช่วยดูลาดลาวเกิดมีเหตุอะไรขึ้นมา

จู่สามีหมดแรง

สุนีสุนีเนี่ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เธอเห็นท่าไม่ดีรีบปีนขึ้นมาจากบ่อครับ
โทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยทันที
เพราะดีช่วยชีวิตสามีไว้ได้

แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ